วันนี้หลังจากที่ออกมาจากแท่นพิมพ์สดๆร้อน
มัดหีบห่อเรียบร้อยแล้วส่งตรงไปก่อนเลย
วันนี้ สองหมื่น คนกลุ่มแรกจะได้สัมผัส

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์และบรรยากาศกันนะครับว่า

บรรดาคณะผู้บริหารตัวแทนของไทยรัฐนะครับเนี่ยครับ

เป้าหมายแรกวันนี้คือที่พระบรมหาราชวัง

หลักคือต้องการจะไปมอบให้กับบรรดาพี่น้องประชาชน
แล้วปกติจะได้ของที่ระลึกจากสำนักพระราชวัง
กลับบ้านวันนี้ไป สองหมื่น คนอาจจะได้หนังสือพิมพ์ฉบับเนี้ย

ที่อยู่ด้านหน้าก่อนที่จะเข้าไปด้านใน

หลายคนที่ได้ครอบครอง

แล้วต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ารู้สึกว่าคุ้มค่า
แล้วก็รู้สึกทราบซึ้งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในบันทึกประวัติศาสตร์
ที่เห็นอยู่นี้นี่คือบรรยากาศนะครับบรรดาผู้บริหาร
นะครับคุณชัดชัยตะวันทโรเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีผู้บริหาร
ของไทยรัฐคุณจิตสุภาคุณเพชรากร
คุณซูมไทยรัฐคอลัมนิสต์นะครับหัวหน้าข่าวหน้าหนึ่งคุณธงชัยนนคร
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึก
หนึ่งในตัวแทนผู้บริหารคุณจิตสุภา
ในเวลาที่ออกไปมอบหนังสือนี้
ส่งต่อความพิเศษให้กับประชาชนครับ
พวกเราทุกคนค่ะขออนุญาตพูดแทน

พวกเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่านจริง
แล้วเราก็ตั้งใจทำงานนี้ขึ้นมาจริง
เพื่อที่เพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนได้ได้รับทราบ
ถึงพระราชกรณียกิจต่างของพระองค์ท่าน
แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
เอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงพระองค์ท่านค่ะ
เราตั้งใจที่จะนำไปมอบให้
เชื่อว่าหลายคนก็ตั้งใจที่จะนำไปรับ

อย่างที่คุณจิตสุภาบอกไปนะคะ

รองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาล

รวมถึงวันนี้ผู้บริหารของไทยรัฐค่ะ
ก็นำไปมอบให้กับผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลสิริราชอีก เก้าพัน ฉบับ
โดยก็ได้มีการสาธิตการใช้งาน
แอปพลิเคชันไทยรัฐเออาร์

หนังสือพิมพ์มีชีวิตมีทั้งภาพ
มีทั้งเสียงมีทั้งวีดีโอ
ที่สำคัญสามารถเลือกรับชมได้
โดยความคมชัดสูงสุดอีกด้วยค่ะ
นอกจากการบันทึกเป็นตัวหนังสือ
บนแผ่นกระดาษในหน้าหนังสือพิมพ์สามสิบสองหน้าแล้วเนี่ย
ทางไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยยังมี จุดพิเศษคือ
จะทำหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ออกมาเป็น
หนังสือพิมพ์แสงสีเสียงและสื่อผสม
หมายความว่ามีรูปภาพเคลื่อนไหวให้เห็นนะครับ
มีเสียงพูดมีเสียงเพลง
ที่ในหลวงราชการที่เก้าทรงพระราชนิพล
เพลงพรปีใหม่เพลงยามเย็นเพลงพระนิพนธ์ต่าง
ถ้าส่งแอปพลิเคชันไปแล้วก็จะเห็น

ด้วยพระราชประวัติในหลวงราชการที่เก้า
พระราชกรณียกิจ พระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ
รวมถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อรัศดร
รวบรวมเป็นบันทึกประวัติศาสตร์
วางจำหน่ายกับประชาชนในวันพรุ่งนี้นะคะ

ถ้าเป็นต่างจังหวัดภาคเหนืออีสานใต้เนี่ย

เพื่อยืนยันว่าจะได้แน่นอน
เพราะบางคนบอกว่าบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้จอง

เพราะเชื่อว่าหนังสือพิมพ์ฉบับวันพรุ่งนี้เนี่ย
หลายคนอยากที่จะมีอยู่ที่บ้าน